คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ไฟไหม้ตลาดร้อยปี

เมื่อคืนที่ผ่านมาเรานำเสนอข่าวไปเมื่อช่วงประมาณเก้านาฬิกา
เดี๋ยวช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อย
จากผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณจิรายุทธ์บุญชู
ติดตามอยู่ในพื้นที่แล้วนะคะเชิญค่ะคุณจิรายุทธ์ค่ะ
พาคุณผู้ชมมาดูสถานการณ์ล่าสุดที่ตลาดร้อยปี
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมานะครับ

ได้มีพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงเจ้าของบ้านแต่ละหลังนะครับ
ได้เข้ามาดูความเสียหายในพื้นที่รวมถึงมาหาทรัพย์สิน
และเอกสารสำคัญที่ไม่สามารถนำออกไปได้เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมานะครับ
สำหรับบรรยากาศล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านะครับ
คือบรรยากาศสดที่ตลาดร้อยปีอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ที่เกิดเหตุไฟไหม้ตั้งแต่เมื่อช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ถูกเพลิงไหม้จนตอนนี้เรียกได้ว่าเหลือแต่ซากปรักหักพังนะครับ
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นสิ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญ
ที่ทำให้เพลิงลุกไหม้โดยเร็วอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าสิ่งก่อสร้างที่ปลูกมานานกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับ
เป็นไม้เก่านะครับทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
รวมถึง อ่าจุดบริเวณตรงนี้นะครับรถดับเพลิงนะครับ
ไม่สามารถเข้ามาได้เนื่องจากมี ทางเข้าที่แคบมากนะครับ
ทำให้ชาวบ้านนะครับต้องช่วยกันสูบน้ำจากคลองนะครับ
เพื่อมาดับไฟ ตรงบริเวณแห่งนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากเวลาผ่านไปนานกว่าสามชั่วโมงนะครับ
สุดท้ายก็สามารถดับไฟตรงบริเวณตลาดหนึ่งร้อยปี

ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับนี่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ที่เขาเข้ามาตรวจสอบดูแลความเสียหายบ้านของเขา

ผมจะพาพูดคุยกับเจ้าของบ้านนะครับ

ณตอนนี้เรียกได้ว่าเรามาทำอะไรกันตรงนี้ครับพี่
เรามาหาของที่เราที่ไม่สามารถจะหยิบออกไปได้อะ
เป็นบางอย่างที่มันแบบมันน่าจะมีหลงเหลืออยู่บ้าง

เป็นเศษตังค์ที่เราไม่สามารถจะเก็บออกไปได้
มันมันเร็วมากอะมันเร็วมันเร็วจัดเลยอะ
พอถึงเวลาแป๊บเดียวอะไหม้โป๊ะไหม้รัวเลยอะ
แล้วรถดับเพลิงมันก็แบบไม่สามารถจะเข้ามาได้
มันก็เลยทำให้ช้าไปไม่งั้นจะไม่ถึงตรงนี้

เอาสตังค์ครับแล้วก็เอาเอาสิ่งมีชีวิตครับ
เอาแมวเอาคนเอาอะไรที่มันเอาออกไปได้บ้างอะครับ
แล้วก็นอกจากที่แบบว่าที่เราเก็บไว้อย่างมิดชิดมันก็ช้าหน่อย
มันก็คือไม่ได้ ที่
พอจะบอกได้ไหมครับที่ว่าเอาออกไปไม่ทันเนี่ยมีอะไรบ้างพี่
มีทองครับมีทองแล้วก็เงินบางส่วนครับ
ความเสียหายนับเฉพาะแค่ทรัพย์สินพี่เท่าไหร่ครับของเราพอจะบอกได้ไหม
อันนี้ยังยังประเมินไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องต้องรอดูเคลียร์อีกที
ว่าเราว่าเรามีการลงของเพิ่งจะลงของเสร็จใหม่ด้วย
จะลงเมื่อวานนี้เองหมดเหมือนกันก็หลายตังค์อยู่ครับ
เมื่อคืน ตอนที่เกิดเหตุเรา วินาทีนั้นเราหนียังไงบ้างพี่
เราไม่ได้หนีครับพอเขามีคนตะโกนว่าไฟไหม้เราก็เปิดบ้านออกไป
เปิดบ้านออกไปไฟมันจะเป็นดวงแค่เล็กนิดเดียวเองครับ
แล้วเราก็รีบหาถังดับเพลิงหลายบ้านออกมาช่วยกัน
ต่างคนต่างเรียกกันในบ้านออกช่วยกัน

ทีนี้เราก็เริ่มเริ่มเคลียร์คนแล้วเริ่มเคลียร์คนที่อยู่ในบ้าน
เคลียร์คนเคลียร์สัตว์เลี้ยงเคลียร์ของมีค่า
มันก็ยังจะไม่ทันมันเร็วมากครับ
เหมือนมันมาตามสายไฟแล้วไฟมันก็ลุกฮือขึ้นมาเยอะมากอะครับ
ณตอนนี้ที่เรามาหาทรัพย์สินที่มันยังคงหลงเหลืออยู่ในบ้านเราเนี่ยครับพี่

เจอทองไปหนึ่งเส้นเองครับแล้วก็สตังค์อีกนิดหน่อยครับ
เอกสารสำคัญอะไรพวกนี้ครับพี่
สถานสำคัญไหม้หมดแล้วครับเจอครับแต่เจอเป็นซาก
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนของเจ้าของบ้าน
ที่เกิดจากความเสียหายนะครับที่เขาบอกว่าณตอนนี้
ยังไม่สามารถประเมินสิ่งที่เสียหายออกไปได้นะครับ
ซึ่งตอนนี้หลายคนยังอยู่ระหว่างการ
หรือหาทรัพย์สินของที่มีค่า
ที่ไม่สามารถนำมาออกได้เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมานะครับ

รายงานสดจากตลาดร้อยปีอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ
จริงตรงนี้มันเป็นตลาดแบบขายของ
แต่มันก็ปิดไปจากโควิดนะฮะ
ภาพเดิมมันคือตลาดแบบเป็นไม้ติดติดติดติดกันเลย

เท่าที่เห็นเนี่ยมันเหลือแค่เสาดำเป็นตอตะโก
คือแทบจะมองไม่ออกว่าเป็นตลาดเก่าเป็นบ้านอะไรเลย
เมื่อกี้เจ้าของบ้านบอกว่าเจอทองอยู่เส้นหนึ่งที่เหลืออยู่

ความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยยี่สิบหลังคาเรือน
แต่ต้องตรวจสอบเรื่องของค่ามูลค่าความเสียหายไปอีกนะ
ส่วนใหญ่เป็นอาคารไม้อะนะคะเดี๋ยวเราคงจะติด